วัดดังอย่างวัดสว่างอารมณ์แค่แถว

เขาอยากจะไปหาโชคหาลาบกันฮะ
นักเสียงโชคก็รอคอยพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
เปิดโชครับทรัพย์เสริมมงคลชีวิตกันครับ
ที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวอำเภอนครชัยศรี
เป็นผู้ทำพิธีชาวบ้านมาเป็นร้อยอะคุณผู้ชมฮะ
หลังเสร็จพิธีชาวบ้านก็เอาพวงมาลัยไปคล้องบูชา

เขาเชื่อกันว่าหลังบูชาพระพรมแล้ว
จะต้องก้มหน้าผากจรดที่ปลายหอยสังในมือของพระพรหมด้วยนะ
คล้ายกับการได้รับการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าผากครับ
เพื่อรับทรัพย์ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนั่นเอง
หนุ่มโรงงานคนหนึ่งพี่มานะชัย

พี่มานาชัยเนี่ยบอกโอ้ยแกมาร่วมพิธีหลายครั้งแล้ว
ก็เคยได้โชคได้ลาบจากปลายประทัดนี่แหละ
แล้วก็ธนบัตรเงินขวัญถุงไปด้วย

พี่เขามุ่งมั่นจะมาดูเลขก้านทูบเอาไปเสี่ยงโชค
เดี๋ยวขอดูหน่อยพี่มานะชัย

โอ้ไม่ค่อยชัดเลยอะเหมือนจะสาม

หรือเจ็ดนะดูยากแต่ถ่ายไม่ชัดด้วยนะ